เมื่อวานก็มีพูดไปว่า บอกไม่ได้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่เข้ามาลงผู้สังเกตการณ์

คือคุณเศรษฐาก็เป็น
คนคนที่มาเริ่มต้นในการทำงานการ

ในฐานะที่แบบเออก็จะลงไปสู้ศึกด้วยกันแล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้
ผมว่าคำว่าสู้ศึกด้วยกันเนี่ยผม ผมว่าเป็นคำที่เหมาะสม
เราเราเราไม่ได้สู้ เราไม่ได้
เรื่องของการ เผยแพร่นโยบายเป็นเรื่องสำคัญของพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าทั้งในอดีตมาเราใช้นโยบายนำมาโดยตลอด แล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด
อันนี้เป็น ประเด็นหลักที่เราพยายามที่จะนำเสนอแล้วก็

ได้อย่างเต็มที่ครับ นโยบายที่รัฐบาลนี้เขาทิ้งท้ายไว้เนี่ย
ถ้าเกิดรอบหน้าพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาทำงานเป็นรัฐบาล
จะสานต่ออย่างเรียบร้อยเหมือนอย่างที่พลเอกประยุทธ์ได้แสดงความห่วงใยไว้ไหมคะ ผมว่าก็ขอบคุณท่านที่ท่าน

ขออนุญาตไปดูก่อนว่านโยบายที่ท่านทำไว้ทั้งหมดเนี่ย
บางอันอาจจะเหมาะสมบางอันอาจจะไม่เหมาะสม
บางอันอาจจะไม่เข้ากับที่เราทำอยู่ก็ก็ต้องมีการเปลี่ยน
แปลกไปนะครับแต่แน่นอนครับ
ว่าจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดก็คือให้ให้ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข
ก็คือถ้าดีก็พร้อมที่จะสานต่อใช่ไหมคะ
แน่นอนครับอะไรดีเราเราก็พร้อมที่จะทำต่อ
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบบ้างเพื่อให้มัน มีความรวดเร็วมีความกระชับในการทำงานบ้างนะครับ อย่าง

ที่มีการวางกรอบไปไว้เนี่ยบางอันบางอันเนี่ย
ระยะยาวให้กับบางกลุ่มที่เขาได้ทำงานไว้ก่อนหน้านี้อย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเข้าไปเนี่ยจะมีการเข้าไปรื้อระบบหรือว่าตอน
ดูตรงนี้ไหมคะ ประโยคหลักก็คือเอื้อประโยชน์นะครับ
เราไม่เราไม่รับหรอกตรงนี้แน่นอนเราไม่เอาแน่นอน นะครับใช่ไหม
ท่านหัวหน้าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะผมว่าผมว่าเราเรา
ครับยุทธศาสตร์ชาติเป็นประเด็นหนึ่งที่เราเรา ต่อสู้แล้วก็
ยื่นขอแก้ไขมาตลอดในรัฐธรรมนูญนะครับเพราะถือว่ามันเป็น
เป็นการวางแนวทางที่ไม่สอดคล้องสอดรับกับสถานการณ์
และก็บริบทของการเปลี่ยนแปลงประเทศของโลกในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้น
เนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูเนี่ยหลังจากที่เรามีโอกาสแล้ว
เนี่ย สิ่งแรกที่ทำคือให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแล้ว
เนี่ยตัวบริบททางการเมืองตัวรัฐธรรมนูญนะครับจะต้องเป็น
รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนช่วยกันยกร่างประเด็น
จะมาแก้ไขก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินี่แหละครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ